ติดตามข่าวกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะยังคงมี
เหตุการณ์ที่คนรักนะฮะพอไม่พอใจกัน

ก็ทุกข์ทรมานนะครับนะเป็นสาวธอมเอาน้ำมัน
ลาดแฟนตัวเองจุดไฟเผาทั้งเป็นร้องด้วยความเจ็บปวดดิ้นทุรนทุราย
ให้ไปชมคลิปภาพเหตุการณ์กันก่อนเลยครับ

นะคลิปนี้มีชาวบ้านที่เขาไปดูเขาก็ถ่ายนะโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คบอกว่า
ธอมเอาทินเนอร์ราดแฟน
ทั้งเป็นเนี่ยก็ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน
อีกหนึ่งโพสต์ก็บอกว่าสาวธอมเนี่ยเผาแฟนตัวเอง
เหตุเกิดในซอยอ่อนนุษย์สี่สิบหกแยกซอยดาราฉายในกรุงเทพนี่แหละนะฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่า ทั้งคู่เนี่ยตอนแรกเขานั่งดื่มสุราด้วยกันตั้งแต่เช้าดื่มไปดื่มมาเริ่มมีปากเสียงกันแล้วสาวทอมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะเดินไปหยิบน้ำมันไปลาดจุดไฟเผาแฟนตัวเอง
แล้วก็ก่อเหตุปุ๊บไปหลบในห้องน้ำเพราะตัวเองก็โดนไฟลวกไปด้วย
หลังเกิดเหตุนะฮะตำรวจสนพระขนงก็ไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบนางวรวรรณจัดสวยหรือว่าบัวอายุห้าสิบเอ็ดปี
นอนร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวดเพราะว่าตามร่างกายถูกไฟคลอกไป ไหม้ไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า
มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินทรเป็นการด่วนนะ
ตำรวจเองก็ไปคุมตัวผู้ก่อเหตุก็เป็นสาวธอม
ก็คือนางมาลัยทองทองทักษิณหรือว่าเรไรอายุสี่สิบแปด
ก็ไปสอบปากคำที่สนพระขนง
ทีมข่าวติดต่อไปยังผู้ที่ออกมาเผยแพร่เรื่องนี้
ก็บอกว่าเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในซอยนี้
เขาเองเป็นเครือข่ายกู้ภัยด้วย
ทันทีที่ชาวบ้านแจ้งเขาก็รีบเข้าไปดู
ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนนี้นอนร้องด้วยความเจ็บปวด
มีแผลผู้พองตามร่างกายทั้งตัวเลย
ร้องขอความช่วยเหลืออย่างทรมานก็ต้องรีบแจ้งประสานกู้ภัยไปช่วยนะครับ
พองไปหมดอะเหลือมีแขนข้างนี้ข้างเดียวครับที่ไม่โดน เพราะนอกนั้นก็เสื้อผงเสื้อผ้าก็ไหม้หมด ใช่ ใบหน้าไม่โดนโดนแต่ช่วงนี้ช่วงลำคอ ที่มีบาดแผลแล้วก็ข้างหลังนี่รู้สึกว่าจะเยอะหน่อยอืม แล้ว ใบหน้าถูกไฟไหม้ด้วยไหมอือฮึ
ตอนไปเจอก็มีกองผ้าอยู่ด้วยมีรอยไหม้ด้วย
แล้วก็ไปเจอกันกับคุณศรีจันทร์เป็นเพื่อนบ้าน
ซึ่งก็เป็นคนที่ดื่มเหล้าอยู่กับทั้งผู้หญิงคนนี้กับสาวธอมคนนั้นด้วย
ไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์นะครับเขาก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
นางศรีจันทร์เนี่ยก็นั่งดื่มเหล้ากันก็มีนางบัวนางเรียลัยสาวธอมคนนี้
ระหว่างดื่มเหล้ากันเนี่ยอันนี้ภาพจำลองเหตุการณ์นะฮะ
ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันด้วยความเมาครับ
นางบัวคนนี้ก็บ่นว่าจะไม่อยู่กับสาวธอมคนนี้แล้ว
แล้วก็มีการเอากองผ้ากองโตไปโยนไว้หน้าบ้านเหมือนเป็นการประชดกันเนี่ยครับ
ขณะที่นางเรไลสาวธอมผู้ก่อเหตุก็โต้กลับด้วยการไล่นางบัวออกไป
บอกจะไปไหนก็ไปเลยออกไปนะหลังจากนั้นนางเรไลก็เลยออกไปดูดบุหรี่ที่หน้าบ้าน
สุดท้ายกลับเข้ามาพร้อมกับแกนลอนที่บรรจุทินเนอร์อยู่เต็มแกลลอน
ราดลงบนกองเสื้อผ้า นะซึ่งน้ำมันนั้นเนี่ยมันก็กระเด็นไปโดนตัวของนางบัวด้วย
จากนั้นไม่นานนะฮะ นางศรีจันทร์ก็เห็นไฟลุกพึบที่กองผ้าลามไปติดตัวนางบัว
และนางบัวก็วิ่งร้องออกมาเข้าห้องน้ำเอาน้ำมาลาดตัวที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่
นางศรีจันทร์ก็เลยต้องเรียกชาวบ้านเข้าไปช่วยนะครับ
ลาบผ้าสองอันก่อนแล้วก็ทีนี้ถูกบัวด้วยถูก ซิดไปทั่วไงซิดไปทั่วสะบัดสะบัดสะบัดไปทั่วเลยถูกบัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็ยืนอยู่บนที่นอนบอกเฮ้ยมึงอย่าเล่นกับกูนะมึงนึกว่าเป็นน้ำมันมองมาหันบอกเฮ้ยมึงอย่ามาเล่นกับกูนะว่ะนึกว่าเป็นน้ำเปล่าที่ไหนได้ แล้วตอนนั้นคุณป้าทำยังไง
ของจริง ตอนจุดนั้นป้าไม่เห็น ก็มันสูบบุหรี่ด้วย มันสูบบุหรี่ด้วย อืม ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ก็ถูกบัวด้วย แล้วเขาจุดไฟเลยเหรอ อืมอื มอืมแต่เห็นตอนราดน้ำมัน คือราดจากเอ่อราด จากบนผ้าแล้ว ก็ สะบัดมาโดน บัว
แล้วมันมองไปดูป้าบอกเฮ้ยมึงอย่ามาเล่นกับแม่ยายนะเราก็เราก็กลัวตาย
ธอมอะแต่ไอ้บัวนี่เข้าห้องน้ำทุลนทุลายอะหนู
เสื้อใช่ไหมมันไหม้ใช่ป่ะนั่นแหละ โอ้โหนางศรีจันทร์ก็เล่าได้ออกรถออกชาตินะฮะ
คือเล่าแบบเห็นภาพเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็นั่งดื่มสุราด้วยกันสามคนนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอกับนางต้อยครับ
ก็เป็นสาวธอมที่ก่อเหตุก็อยู่บ้านใกล้กันอีกหลังหนึ่ง
ใกล้กับห้องเช่าที่ก่อเหตุนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยไปฟังเสียงเขาเล่านะฮะ

เราไปฟังความทางฝั่งของนางบัวกันบ้าง
ก็มีน้องสาวของนางบัวก็บอกกับนักข่าวนะครับ
บอกว่าตอนนี้พี่สาวอาการน่าห่วงมาก
เพราะร่างกายนั้นถูกไฟคลอกไหม้ไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ

มันเห็นถึงหนังกำพร้าทะลุเข้าไปเลยฮะ

แต่ก็โชคดีนางบัวยังรู้สึกตัว
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังได้ครับ
เขาทรมานมากถามเขา
หน้าขบวมตานี่มองไม่เห็นเลยนะคะ
คุยได้คุยแบบว่าเหนื่อยอะ
เมื่อเช้าก็เกือบช็อกไปรอบหนึ่งแล้ว

เคยพูดคุยกับสาวธอมคนนี้ไหมเรื่องที่ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้คุยคุยบ่อยมากเพราะว่า รักกันยังไง
ทำไมถึงทำร้ายร่างกายกันแล้วก็ว่าเวลาเมาเราไปคุยก็ยัง
ของมันไม่ดีอะจะกินทำไมกินแล้ว

เพราะว่าปัญหาทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวเรื่องการคบกันอะไรแบบนี้
แหละครับพอเมาเหล้าก็ชอบเถียงกัน
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งโทษสูงสุดของคดีนี้มันก็ถึงประหารชีวิตเลยนะครับ